ท่ามกลางศึกสงครามในสมัยอายุทยาก็ยังได้เกิดวงดนตรีที่เรียกว่าโมโหรี
มีผู้หญิงเป็นผู้บันเลงขับกล่อมถวายพระมหากษัตริย์ให้ทรงพระสำราญ
มโหรีเดิมมีผู้บรรเลงเพียงสี่คนคือคนดีดพิณที่เรียกว่ากระจับปี่คนหนึ่ง
สีซอสามสายคนหนึ่ง ตีทับคนหนึ่ง กับคนร้องตีกรับพวงด้วยคนหนึ่ง
ต่อมาจึงได้เพิ่มรำมนากับขลุ่ยรวมเป็นหกคน ภายหลังจึงได้ให้คนร้องตีฉิ่งแทนกรับ
และได้นำจะเข้ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีของมอนเข้ามาแทนกระจับปีเพราะบรรเลงทำนองได้ละเอียดและเสียงก็ไพเราะกว่า
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน